มาตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดสุโขทัย
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์ภาพเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสามปี
เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฐมพยาบาล
กำลังพยายามที่จะช่วยชีวิตอยู่อะค่ะ
น้องคนนี้ถูกยิงเข้าหัวคือสมองไหลเลือดไหลนองเลยนะคะ
อาการสาหัสแล้วก็สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะใช้ปืนแบบปืนยาวเป็นกระสุนเป็นแบบหัวระเบิด คือรอดยาก
แต่ว่าคนที่ก่อเหตุเขาไปมอบตัวเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
เขาอ้างว่าเขาล้มแล้วปืนมันเลยลั่นกระสุนมันเลยไปเข้าหัวน้อง
เขาตั้งใจจะเอาปืนมาขู่คนในครอบครัวน้องเฉยที่ชอบไปขโมยของในบ้านเขา
เป็นภาพนี้นะคะที่กำลังช่วยเหลือน้องกันอยู่น้องอายุแค่สิบสามปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลหนองย่าปล่องอำเภอบ้านด่านลานหอย
สุโขทัย นายสมศักดิ์มีเปรมอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นสามีของผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลหนองย่าปล่องเป็นคนก่อเหตุค่ะ
เขาไปมอบตัวนะคะกับตำรวจภูทรบ้านด่านลานหอยตั้งแต่เมื่อวาน
เขาก็เอาปืนเป็นปืนยาวลูกกรดนะคะขนาดจุดสองสองที่ใช้ก่อเหตุไปมอบให้กับตำรวจ
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนยิงเด็กหญิงฉัดดาวครุฑโป่งหรือน้องบิวอายุสิบสามปีจริง
นายสมศักดิ์บอกว่าเขาตั้งใจจะเอาปืนออกมาขู่เฉย
จะมาขู่นายเอพี่ชายของน้องบิวอะค่ะ
เพราะว่าในเอชอบไปขโมยของในบ้านบ้านอยู่ใกล้กันขโมยของหลายครั้งแล้ว
ล่าสุดก็คือคืนวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม ในเอก็ไปขโมยของที่บ้านเขาอีกเขาก็เลยโมโห
ก็เลยเอาข้าวของบางส่วนที่เหลือจากการถูกขโมยมาวางเอาไว้หน้าบ้าน
แล้วก็ตะโกนบอกไปว่าวันนี้ได้มีเห็นดีกันแน่
แล้วนายสมศักดิ์ก็บอกว่าก็หยิบปืนขึ้นมานะคะ เรียกแม่ เรียกลุงของนายเอมาต่อว่า
แต่นายสมศักดิ์บอกว่ามันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะคือน้องบิวเด็กผู้หญิงวัยสิบสามคนนี้ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาพอดีแล้วนายสมศักดิ์อ้างว่าตัวเองอะสะดุดล้ม
ปืนที่ถือมาตั้งใจแค่จะขู่มันก็เลยลั่นแล้วกระสุนโดนหัวน้องบิวเลยอะ
อยู่ดีดีสะดุดล้มเลย ใช่แล้วกระสุนแม่นไปโดนหัวน้องเลยอย่างเงี้ย อ่า
หลังเกิดเหตุแม่ของน้องบิวก็โทรเรียกชาวบ้านให้ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลบ้านด่านลานหอย
คุณหมอก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลก
กระสุนเข้าเหนือท้ายทอยขวาต้องผ่าตัด
กระสุนออกแต่น้องเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
สามทุ่มคืนวันนี้นะคะ วันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่ม อืม
นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
สะอาดคุณลุงอยู่ในเหตุการณ์เลยนะคะ
คุณลุงเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานประมาณสิบเอ็ดโมง
ตัวลุงน้องสาวแล้วก็น้องบิวที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็อยู่กันที่บ้านนี้สามคน จู่จู่ตัวคนก่อเหตุที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันเนี่ยค่ะ
เดินมายืนที่หน้าปากซอยบ้านมายืนตรงเสาไฟฟ้า
แล้วก็มาตะโกนว่าวันนี้มึงตายกูติดคุกตะโกนแบบนี้เลย
แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านไปทุกคนก็งงอะค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงตัวลุงบอกว่าก็ใช้ให้น้องบิวเนี่ย
ซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์ที่ร้านหน้าปากซอย
น้องบิวก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อให้ปรากฏว่าตอนที่น้องบิวอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาจอดในบ้าน น้องบิวยังนั่งคล่อมรถรถมอเตอร์ไซค์อยู่เลยนะคะ
จดหมายมาอ่านดื่มน้ำที่ซื้อมาลุงเนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่โต๊ะม้าหิน
แม่ของน้องบิวนั่งหั่นหน่อไม้เตรียมจะเอาไปขายถัดจากม้าหินไปนิดนึง
จังหวะที่คนในครอบครัวเขากำลังคุยกันอยู่
คนก่อเหตุเดินมาเลยแล้วถือปืนมาเลยแบบนี้
เป็นปืนยาวลูกกรดจุดสองสองติดลำกล้อง
ยืนอยู่หน้าบ้านเลยค่ะห่างจากจุดที่น้องบิวอยู่แค่ยี่สิบเมตร
แล้วคุณลุงของน้องบิวบอกว่าตัวคนก่อเหตุยิงปืนใส่เลยนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยน้องบิวนั่งหันหลังให้ถนนกระสุนเข้าที่ตัวน้องบิว
น้องบิวร่วงลงไปจากรถจักรยานยนต์แล้วก็นิ่งไปเลยอะ
ซึ่งลุงบอกคือยิงเลย แต่ผู้ต้องหาบอกสะดุดล้ม ยิงเลย
ใช่ ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
คุณลุงของน้องบิวบอกว่าพอยิงเสร็จเนี่ยนะก็เดินถือปืนกลับบ้าน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ตัวลุงกับแม่น้องบิวก็ช่วยอุ้มร่างน้องบิวนะคะ
คือเลือดเต็มตัวเลยอะมาที่หน้าถนนมาเรียกเพื่อนบ้านให้ไปช่วย
ให้นำส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวมีเสียงของคุณลุงน้องบิวนะคะ
เพราะว่าคุณลุงเขาอยู่ในเหตุการณ์จังหวะเกิดเหตุ
ลุงบอกว่าเห็นทุกอย่างชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผมใช้เขาไปซื้อบัตรเติมเงินครับเขาก็ลากรถออกมา
เขาลากรถลงมาเขาชี้มาทางทางที่ผมนั่งอยู่อะ
วันนี้พวกมึงตายกูติดคุก ครับแล้วเขาก็เดินเข้าบ้าน
ผมก็ไม่ได้เอกใจอะไร แล้วหลานผมอะขี่รถกลับมา
จอดตรงนี้ครับจอดตรงนี้ แล้วยิง เขาก็ยิงหลานผมอะ
ถ้าตั้งใจยิงผมผมนั่งตรงนี้ทำไมไม่ยิงผมครับ
ทำไมไม่ยิงตั้งแต่ทีแรกครับ ไปยิงเด็กทำไมครับ
คือผู้ต้องหาก็อ้างว่าแค่บอกว่าเห็นดีกันแน่แล้วสะดุดล้ม
คือถ้าสะดุดล้มแล้วปืนลั่นจริงเนี่ยตอนนั้นคุณก็ต้องไปช่วย
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ แต่ลุงบอกว่ายิงเสร็จเดินเข้าบ้านเลย
แสดงว่าเลือดเย็นมากนะครับ และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แม่ของน้องบิวแล้วก็ครอบครัวนะครับเดินทางไปรับศพน้อง
ออกจากโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับท่ามกลางความโศกเศร้า
แล้วก็นำศพไปตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่วัดหนองไม้กองตะบนวังตะเคราะห์
อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับ
แม่บอกว่า คือก็เนี่ยฮะให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาแล้วครับ
บอกว่านาทีที่เห็นลูกสาวถูกยิงแล้วก็ร่วงลงไปกองกับพื้นเนี่ย
สภาพศพของลูกก็คือศีรษะข้างซ้าย
ถูกยิงจนสมองไหลออกมาเลือดไหลเต็มไปหมดเลยนะครับ
ตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
ไม่คิดว่าผู้ต้องหาจะยิงลูกของเธอได้
ทั้งที่ลูกของเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
แล้วก็เชื่อว่า ตั้งใจมายิงจริง คราวนี้ลูกสาวเรามันก็ออกไปแล้วออกไปเติมเงินให้ลุงมันแล้ว คราวนี้มันเดินมามันเดินมาตะโกนหน้าบ้าน มันบอกว่า วันเนี้ยพวกมึงตายกูติดคุก คราวนี้เผอิญแล้วมันก็เดินกลับมาก็ไปในบ้าน ลูกสาวก็ขี่รถกลับมาพอดี มาถึงมาจอด
จอดก็ตั้งก็ตั้งรถมอเตอร์ไซค์ลง

ก็นั่งดูดน้ำนั่งแก้วน้ำโค้กเขาอะ

มันไม่ได้ดังเป็นเสียงปืนปั้งนะมันดังปั๊บ

ก็ลุกลุกที่เห็นลูกย้อยลงไปอะ
โดดคว้าลูกมันมีแต่เลือดอะ
มันโดนหัวนี่เลยอะ

มันบอกว่ามันหกล้มปืนลั่นมันเป็นไปไม่ได้

แต่ให้หัวชนฝาและแม่สู้ตายขาด

มันตั้งใจฆ่าลูกแม่
มันไม่ได้อีกคนนึงมันก็เอาอีกคนนึง

คือบอกจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากเอาปืนออกมาทำไม

พูดเลยว่าตายแน่วันนี้ตายแน่พูด
คือแม่กับลุงเนี่ยจำได้เลยว่าประโยคนี้ผู้ต้องหาพูดอย่างนี้เลย
ซึ่งแม่ของน้องบิวบอกว่าลูกสาวเรียนอยู่ชั้นมสองนะครับ
เป็นเด็กตั้งใจเรียนขยันช่วยเหลืองานแม่ทุกอย่าง
ก่อนจะเสียชีวิตยังบอกแม่ว่าเดี๋ยวไปเติมเงินเสร็จจะกลับมากินก๋วยเตี๋ยวกับแม่
นี่เป็นคำพูดสุดท้ายที่ได้ยินจากลูกสาว
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีนี้อย่างถึงที่สุดนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ห่วงความปลอดภัยของครอบครัว
เพราะเท่ากับว่าตอนนี้ก็เหลือกันอยู่สองคนคือแม่กับลูกชายที่เป็นพี่ชายของน้องบิวนะ
ยืนยันว่า ครอบครัวของเขาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับบ้านของนายสมศักดิ์ผู้ต้องหาเลย
แม่จ๋าเดี๋ยวไปถึงบ้านเรากินก๋วยเตี๋ยวกันเนอะ
แม่ก็บอกว่าแม่ไม่หิวหนูจะกินหนูก็ไปกินเองแม่จะรีบปอกหน่อไม้
แม่บอกให้ทำอะไรก็ทำทุกอย่าง แม่ไปทำงานกะดึกกลางคืนก็ไปนอนกับแม่
ถ้าแม่ทำงานกะกลางวันตอนเช้าก็ขึ้นรถโรงเรียนไป
ตอนเย็นกลับมาก็หุงข้าวล้างจานประจำทุกวัน
น้องไม่ใช่คนเกน้องไม่ใช่คนร้ายน้องไม่เคยไปเที่ยวไหน
มันไม่ใช่คนมันสัตว์ ใจมันไม่ใช่คน
ทำได้ไหมท่านน้อง แถมก็เป็นผู้หญิงนะไม่เคยรู้เรื่องไม่รู้อะไรเลย
ผู้ต้องหาอ้างว่าเอาปืนออกมาเพื่อต้องการขู่
เพราะโมโหที่พี่ชายของน้องบิวชอบมาขโมยของบ้านเขา

วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้เจอกับพี่ชายของน้องบิวนะฮะ
พี่ชายของน้องบิวเนี่ยยืนยันเลยว่าไม่ได้เข้าไปขโมยของในบ้านของนายสมศักดิ์เลยแม้แต่ครั้งเดียว
คือเขายอมรับว่าตัวเขาเคยมีประวัติขโมยของ
แต่เป็นการขโมยของที่วัดนะก็ถูก จับแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาเลิกพฤติกรรมแบบนี้
ไปแล้ววันเกิดเหตุเขาอยู่กับเพื่อนแล้วก็ไปเรียนกศน แล้วก็เป็นวัน เปิดบ้านวิชาการที่เขาต้องไปร่วมกิจกรรมกศนสุโขทัยเพื่อเก็บคะแนน
ข่าวที่ออกมาว่าเขาเป็นคนขี้ขโมยเป็นต้นเหตุทำให้น้องสาวถูกยิงตายเนี่ยทำให้เขาเสียใจมาก
และเขาโกรธนายสมศักดิ์มากว่าทำไมถึงทำขนาดนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาฆ่าน้องของเขาด้วย

ตอนตอนเย็นนะ ก็มา อยู่บ้านเพื่อนแล้วก็นอนบ้านเพื่อนแหละตอนเช้าก็มานี่มารีดเสื้อ แล้วก็ไปเลยอะ
ไปอย่างอื่นอะ ก็ไม่ถามไม่หารักฐานอะไรก่อนเลยอะ เขาไอ้อะยิงเลยอะ รักน้องคนนี้มาก รักมากอะ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกอนุวัฒน์รักเจริญ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านด่านลันหอยบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ได้นำตัวนายสมศักดิ์มีเปรมอายุหกสิบเอ็ดปีคนก่อเหตุไปทำแผนที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
นายสมศักดิ์ให้การภาคเศษนะคะก็บอกว่ายอมรับว่าถือปืนไปยิงจริง
แต่เป็นอุบัติเหตุที่ล้มแล้วก็ปืนลั่นแต่ว่าทางตำรวจบอกว่าเบื้องต้น
ก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเอาไว้ก่อน
เพราะว่าเด็กหญิงฉัดดาวหนูน้อยวัยสิบสามก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
แล้วก็ควบคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลจังหวัดสุโขทัยต่อไป
อืม ต่อให้มีคนเข้าไปขโมยของในบ้านคุณจริงจริง
ถ้าคุณจะยิงเขาตายที่เป็นคนที่เป็นหัวขโมยเลยนะ

ค่ะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ถือปืนไปไล่ขู่เขาแบบนี้อยู่ดี